ตั้งแต่วันที่สี่มีนาคมที่ผ่านมานะคะ
ที่สุดแล้วก็สามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายได้
เป็นเหตุการณ์สามคนค่ะ
ชายสองหญิงหนึ่งไปทำร้ายร่างกายดาบตี
ซึ่งเป็นดาบตำรวจอยู่ที่สพสำนักทองจังหวัดระยอง
แล้วปรากฏว่าดาบตีเสียชีวิตในจุดเกิดเหตุ
สักพักหนึ่งมีรถบรรทุกหกล้อวิ่งมาทับร่างนะคะ

ดาบตีเนี่ยชื่อจริงก็คือดาบตำรวจสมพงศ์ชำนาญสิน
ตำรวจควบคุมตัวชายสองหญิงหนึ่งได้นะคะ
มีคนเดียวเท่านั้นแหละที่ยอมรับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุจริง
ส่วนนี้ค่ะตำรวจก็นำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพผู้ชายคนนี้
กลายเป็นผู้ต้องหาแล้วชื่อว่านายเพชรพินเซนค่ะ
ตำรวจนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพคุณเห็นไหม
ชาวบ้านมากันเยอะทีนี้ก็ต้องใช้กำลังตำรวจในการคุ้มกัน
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะถูกรุมประชาธรรมได้
จุดหลักจุดแรกก็คือจุดที่มีการขับรถปาดหน้าแล้วก็มีปากเสียงกัน
จุดที่สองก็คือบริเวณตำบลชากพงซึ่งเป็นจุดที่ดาบตีเนี่ยแกเสียชีวิต
ทั้งสามคนให้การบอกว่าไม่เคยรู้จักดาบตีผู้ตายมาก่อน
แต่ที่ก่อเหตุเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ซึ่งหน้าเพราะ มีการขับรถปาดหน้ากันนะคะ
เราไปถามเมียของผู้ต้องหาก็คือนางสาวจัญญาแรงมาอายุ สามสิบสอง ปี
ก็เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยเล่าบอกว่าคือวันเกิดเหตุ
เพิ่งกลับมาจากขายของที่ตลาดนัดกับสามี
สามีเป็นคนก่อเหตุรวมกับหลานชายมากันทั้งหมดสามคน
พอมาถึงจุดเกิดเหตุถนนสุขุมวิทย์
สามแยกตำบลบางว่าผู้ก่อเหตุก็คือสามีตัวเองเนี่ย
บีบแตรบีบแตร่ใส่รถของผู้ตายก็คือดาบตี
จากนั้นนี่แหละค่ะคือจุดเริ่มต้น
จากนั้นก็มีการขับรถปาดกันไปปาดกันมากว่าสิบกิโลเมตร
กระทั่งไปถึงจุดเกิดเหตุทั้งคู่จอดรถลงมาเลยค่ะ
จอดรถลงมานี่เราทำให้เห็นแบบนี้นะคะ
จอดรถลงมาแล้วก็มีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
ต่างฝ่ายต่างใช้ท่อนเหล็กต่อสู้กันและกัน
ผู้ตายก็คือดาบตีล้มลงไปกองกับพื้นที่กลางถนน
แล้วสักพักหนึ่งรถบรรทุกที่ขับตามมา
ก็เหยียบซ้ำร่างของจาตีก็คือก็เลยไม่แน่ใจว่า
ท้ายที่สุดแล้วจาตีเอ้ยขออภัยค่ะดาบตีเนี่ยเสียชีวิตจาก
การที่ถูกท่อเหล็กเนี่ยตีหรือการที่รถบรรทุกเนี่ย
ขับรถเหยียบร่างไปนะคะ
ผู้ต้องหายอมรับว่าได้มีการต่อสู้กับดาบตีจริง
อ้างบอกว่าตีที่ดาบตีไปสี่ครั้งบริเวณศีรษะ
จนกระทั่งผู้ตายล้มฟุบลงหลังจากนั้นก็ถูกรถบรรทุก
เหยียบซ้ำแล้วก็หลบหนีไปนะคะ
สารภาพบอกว่าเป็นคนลงมือคนเดียว
ภรรยาแล้วก็หลานชายไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ
กระทำความผิดที่ลงมือไปก่อเหตุไป
เพราะอารมณ์ชั่ววูบและอยากจะขอโทษครอบครัว
ของผู้เสียชีวิตทั้งลูกทั้งเมีย

มีเจตนาทำร้ายใคร เขาก็พูดว่ามึงรีบไป กูยิงตาย คือผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นตำรวจผมก็คิดเขาเป็นแค่ จิโกหรืออะไรแบบนี้ผมก็เลยพูดไปว่ามึงแน่นะเหรออะไร
ผมก็คิดว่าไม่มีอะไรหรอกครับ ผมก็ขับรถกลับบ้าน ทีนี้อีกทีเขาวิ่งตามหลังผมมา เขาก็ชี้ให้ผมจอด
นี่นะจากเรื่องของการขับรถปาดหน้ากันบนท้องถนน
จนนำไปสู่เหตุให้มีคนตายเนี่ยนะคะ

พลตำรวจตรีธนาศักดิ์ฤทธิเดชภัยบูลบอกว่า
เดี๋ยวจากหลังจากนี้ต้องมีการสอบสวนว่า

ส่วนนายเพชรคนนี้เมื่อสักครู่ที่เราได้ยินเสียงไปเนี่ยนะคะ
ถูกแจ้งข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดตอนที่มีการเกิดเหตุ
เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดช่วงค่ำสักประมาณสี่ทุ่ม
ของวันที่สี่มีนาคมที่ผ่านมาเห็นหมดเลย

ก็สุดท้ายแล้วในเพชรก่อเหตุเพียงคนเดียวจริง

มันเป็นเรื่องของความบาดหมางกันบนท้องถนนค่ะ
ปาดกันไปปาดกันมานะค่ะ